ฝีมือการบริหารชั้นเซียน การตัดสินใจและโชคชะตา
ทีนี้เข้ามาก็ถือว่าโชคเราเลือกยี่ห้อถูก
เขาไม่มา ถ้ามาวันนี้ผมไม่ไม่มีไม่มีวันนี้แล้วครับ
ติดตามเคล็ดลับความสำเร็จการทำธุรกิจของเจ้าสัวประจักษ์ตั้งคารวคุณ
ในถอดสูตร รายการไทยรัฐนิวส์โชว์วันอาทิตย์นี้